ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุหึงหวงเกิดขึ้นในวงเล่าที่อุดรธานีนะคะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีชายสองคนกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนก็ไปนั่งดื่มเหล้ากัน
พอเมาได้ที่ชายเจ้าของบ้านเนี่ยก็ทำทีเหมือนว่าสนิทสนมกับทางฝ่ายหญิง
ปรากฏว่าชายอีกคนที่นั่งดื่มด้วยไม่พอใจค่ะคว้าขวดกระหน่ำตีชายที่เป็นเจ้าของบ้าน
จนถึงขั้นเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
นายสวีลุนสแก่วงอายุห้าสิบเก้าปีถูกฆ่าตายคาบ้านของตัวเอง
ที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีสภาพศพถูกทุบด้วยขวดเหล้าที่บริเวณศีรษะ
ใบหน้าฟันหักไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
จากการสอบสวนเพื่อนมาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้านของนายสวี
ในวงเล่ามี สาม คน คือนายสวี นางอรสาอายุ สี่สิบสี่ ปี และนายวีรวิทย์ถิ่นราชอายุ หกสิบสอง ปี
ทั้งสามคนเป็นเพื่อนบ้านกัน ระหว่างนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
นายสวีก็พูดคุยกับนางอรสาแบบสนิทสนมกันมากจนทำให้นายวีรวิทย์เกิดความโมโห
จึงใช้ขวดเหล้าทุบศีรษะนายสวีจนสลบและเสียชีวิต หลังก่อเหตุนายวีรวิทย์ไม่ได้หลบไปไหนยืนรอมอบตัว
นายบุญทันโชธมนธินอายุห้าสิบสี่ปีน้องเมียของผู้ตายเล่าว่า
ปกติผู้ตายจะอยู่กับภรรยาแต่ภรรยาป่วยปอดติดเชื้อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนผู้ตายก็กลับมาอยู่บ้านก็เลยมาตั้งวงดื่มเหล้าที่บ้านกับเพื่อน
ซึ่งจะตั้งวงกันทุกวันประจำอยู่แล้ว จนวันเกิดเหตุก็มีคนไปบอกว่าผู้ตายถูกทำร้าย
พอเปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบว่าผู้ตายนอนเลือดอาบอยู่บนที่นอนมีคราบเลือดกระจายเต็มบ้าน
พยายามปั๊มหัวใจแต่ผู้ตายแน่นิ่งจึงโทรแจ้งตำรวจ
มาอยู่นี่ตลอดมาอยู่นำกันกินนำกันตื่นเช้ามาก็มากินกาแฟ
มื้อแลงมาก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งมวยเบิ่งหยังนำกันอยู่นี่ละ สองคนเพิ่นละ ผู้ชายสองคนนั่นที่ฆ่ากันนั่นละ สามคนนี่ ผู้ชายนี่ ผู้หญิงนี่ไม่ใส่ครับ ผู้หญิงก็ เป็นหลาน หลานผู้ตาย หลานผู้ตายนั่นเฮียนอยู่หั่น ด้านนางอรสาวงภาษีอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นหลานของผู้ตาย
ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มสุราด้วยกันตั้งแต่ช่วงเช้ากับเพื่อนของผู้ตายรวมห้าคน
จากนั้นก็แยกย้ายกันเหลือเพียงสามคน
โดยมีผู้ตายนางอรสาและผู้ก่อเหตุที่นั่งดื่มกันต่อ
ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มผู้ก่อเหตุก็ได้ใช้ขวดเหล้าทุบศีรษะของผู้ตาย
แล้วก็บอกว่าวันนี้จะฆ่าสามศพ
ด้วยความกลัวจึงวิ่งหนีและไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
และบอกว่าผู้ตายถูกทำร้ายแต่ไม่มีใครเชื่อ
เพราะผู้ก่อเหตุและผู้ตายเป็นเพื่อนกัน
พิ่นว่าอยู่มื้อนี้จะเอาสามศพเพิ่นว่าจังซี่ บัดนี้เขาแค่นี้ล่ะเพิ่นเลยอันนี้เรียกทุ่มมาแต่วีแล้วเขาเขาก็เลยย่านเขาก็เลยเรียนหนี
ผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่บ้านตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ตาย

ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะกินเหล้าด้วยกันสองวันสองคืน
แต่ไม่รู้ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวหรือไม่
จากการสอบสวนนายวีรวิทย์ถิ่นราชอายุหกสิบสองปี
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าเป็นคนใช้ขวดทุบตีผู้ตายจริง
โดยสาเหตุเป็นเพราะความหึงหวงที่ผู้ตายมายุ่งกับนางอรสา
ซึ่งตัวเองก็ชอบพออยู่แล้วแม้ว่าฝ่ายหญิงจะมีสามีแล้ว
เมื่อเห็นนางอรสาอยู่กับผู้ตายจึงโกรธแค้น
และลงมือใช้ขวดเหล้าทุบตีที่ใบหน้าหลายครั้งจนเสียชีวิต
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมฝากขังวันพรุ่งนี้